ก็ได้ร่วมมือกับพันธมิตรในการที่จะสนับสนุนชุดตรวจ
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนชุดในการที่จะเอาลงไปในชุมชน

ล่าสุดนะคะหลังจากที่เราได้ประกาศเจตนารมณ์ไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
พันธมิตรองค์กรบริษัทและบุคคลต่างเนี่ย
ก็เห็นความสำคัญของภารกิจนี้
และแสดงความจำนงร่วมสนับสนุนโครงการเข้ามา
ล่าสุดยอดเงินสนับสนุนเนี่ยทะลุเป้าหมายหนึ่งแสนชุดตรวจไปแล้วนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าหนึ่งแสนชุดเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เราตั้งเอาไว้เท่านั้น
เราก็เลยจะเดินหน้าไปต่อที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดค่ะ
ซึ่งรายนามพันธมิตรที่ร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย
มี สามสิบสี่ พันธมิตรด้วยกันนะคะ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นตอนนี้ ยี่สิบสี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ครับก็โครงการนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็อย่างที่เราทราบนะฮะคุณวัชระวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มสายงานการบริหารส่วนกลางของไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
รวมทั้งคุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ของไทยรัฐกรุ๊ป
เมื่อวานนี้ก็ได้บอกเล่าให้เราฟังนะฮะว่าไทยรัฐกรุ๊ปเราเนี่ย
เราจะนำชุดตรวจเหล่านี้เนี่ยส่งมอบไปให้กับทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
แล้วก็สปสชด้วยเพื่อกระจายชุดตรวจเนี่ยไปยังจุดตรวจต่าง
ให้เข้าถึงชุมชนแล้วก็พื้นที่เปราะบางให้มากที่สุด
เมื่อตรวจแล้วเจอคนที่ติดเชื้อจะได้กันออกมาจากผู้ที่เขาไม่ได้ติดเชื้อ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการฉีดวัคซีน
ตอนนี้เราได้ครบแล้วหนึ่งแสนชุดใช่ไหม

เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้ท่านร่วมกันได้อีกนะฮะ
ใช่ค่ะก็ใครที่สนใจนะคะอยากจะร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันเนี่ย
สามารถเป็นส่วนหนึ่งผ่านการร่วมสนับสนุนเงินผ่านโครงการนี้ได้นะคะ
โดยสามารถโอนเงินมาได้ที่บัญชีเงินฝากธนาคารกรุงเทพนะคะ
สาขาถนนวิภาวดีรังสิตกระแสรายวัน

นี่ฮะถ่ายรูปที่หน้าจอไว้ก็ได้นะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ